ไม่อยากจะคิดสงสารมาเห็นสาวจันทร์นั่งซึม

ขอยืมร่างกายสาวฉันเชยชม

นิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ อารมณ์แบบนี้สุขสบายๆแบบนี้
ต้องมีลีลาออกรสชาตินิดนึงครับคุณผู้ชมครับสบายแบบนี้ครับ
ก็ต้องไปดูเรื่องราวต่อไปนี้เพราะว่าอารมณ์ของการลุ้นข้ามสะพาน
กระดานไม้เดียวเด็ดไม่เด็ดยังไงนะครับ
กับสีสันข่าวเช้าไทยรัฐกับทิศเป้เชิญชมได้เลยครับ
เตรียมตัวให้มั่นสติต้องมาก่อนสตังค์ไม่ต้องมา
เพราะนี่คือภารกิจข้ามคลองด้วยไม้กระดานชิ้นเดียว
เตรียมตัวนำรถเข้าข้ามได้ไป
ภารกิจผ่านแล้วครับแต่ว่าคนไม่ผ่านตกน้ำเลยครับ
มองสิมองทะเล เห็นลม คลื่นเฮจูบหิน
บางครั้งมันบ้าบินกระแทกหินดังเคลียนเคลือน
บอกว่าคลื่นมันแรงสำลักน้ำทะเล

โอ้ยเค็มเค็มแล้วจะไปนั่งทำไมล่ะครับคุณพี่
มองซ้ายมองขวาแล้วเราก็มาจิงเกอร์เบล
Jingle bell เอ้า Jingle bell Jingle bell โอ้
แม่เอา Jingle Bell เอาออเดอวอเอาเอา
เตรียมตัวฉลองคริสต์มัสได้แล้วครับพี่
สวัสดียามเช้าๆคุณแม่พาไปตลาด
หนูก็ปลอมตัวไปจ่ายตลาดด้วยจ้า
Ah, ah, ah, ah.

อะไรอยู่ในดินกันแน่

หรือกบจำสินตัวบักเอฟ

ชาวบ้านไปหาตามต่อสั่งข้าว

ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
กบตัวใหญ่มากบักเอฟเลยนะครับคุณผู้ชม

สีสันข่าวเช้าไทยรัฐทีวี

ลาไปก่อนสวัสดีครับ